ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการในสวนสาธารณะเลยคุณทัศนัยค่ะ
คือพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยก็เลิกงานแล้วก็เอาข้าวไปนั่งกินในสวน
แล้วจะเดินไปเข้าห้องน้ำทิ้งกระเป๋าสะพายไว้
หันกลับมาเนี่ยเห็นวัยรุ่นกำลังจะเอากระเป๋าสะพายของเขาไป
เขาก็รีบกลับมาห้ามจะเอาคืนค่ะ
แต่ปรากฏว่าถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บหนักเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่สวนสุขใจหน้าทางเข้าหมู่บ้านเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา
คนเจ็บที่นั่งอยู่คือนายจีรายุมีสุวรรณนะคะ
ก็เล่าบอกว่าเขาขายอาหารทะเลอยู่ตลาดใจโตห่างจากตรงนี้ประมาณกิโลนึง
ร้านเสร็จก็มานั่งกินข้าวอยู่ในสวนสุขใจนี่แหละนะคะ
แล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำก็วางกระเป๋าสะพายเอาไว้
แล้วเขาเห็นนะคะว่าเนี่ยพอเขาจะไปเนี่ย
มีวัยรุ่นห้าคนเดินมาที่โต๊ะจะหยิบกระเป๋าของเขาไป
เขาก็เลยรีบวิ่งกลับมาคว้าเอาไว้นะคะ
แต่ว่าปรากฏว่าสองคนในนั้นทำร้ายร่างกาย
คนแรกลักษณะเป็นสาวประเภทสอง
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ชายเข้ามารุมทำร้ายค่ะเอาไม้ตีจนหัวแตก
แล้วก็เอาไม้เนี่ยฟาดไปที่แขนหลายครั้งแล้วก็หนีไปนะคะ
นี่ค่ะ ปวดฉี่ครับผมเดินออกมาฉี่จากที่ว่า
พยายามจะดึงกระเป๋าที่ที่วางอยู่บนโต๊ะครับ ผมก็วิ่ง ไปเอากระเป๋า
นะคะเขาบอกว่าสวนสุขภาพตรงนี้นะ

จะมีกลุ่มแรงงานต่างด้าวชอบแอบเข้ามานั่งมั่วสุมกันเป็นประจำเลยนะคะ
มีไฟส่องสว่างก็จริงแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมทั้งหมด
เพราะฉะนั้นกลางคืนมันก็จะมืดหน่อย

ก็อยากจะฝากตรงนี้ค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยเนี่ยเวลาปิดเวลาเปิด
แต่พอเลยเวลาแล้วมันจะมีกลุ่มคนแอบเข้ามา

คนเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็เลยยังไม่สามารถมาแจ้งความได้
แต่ก็ส่งพนักงานสอบสวนตามไปดูอาการ